เป็นที่จังหวัดระยองเกิดดราม่าแต่ว่าไม่ขำขึ้นมาซะแล้ว

ว่าราชการจังหวัดระยองใช้อำนาจผู้บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยแหละค่ะ
ออกคำสั่งว่าประชาชนในจังหวัดระยองต้องใส่หน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฝ่าฝืนปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท

มีชาวบ้านเนี่ยไปแจ้งความจับผู้ว่าราชการจังหวัด

จับเลยไปแจ้งความจับเพราะอะไรรู้ไหมว่า
เพราะบอกว่าเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนั่งแถลงข่าวแล้วไม่ใส่แมส

ไม่ใส่แมสตอนนั่งแถลงข่าว
เป็นการย้อนเกล็ดแบบเต็มเลยนะคะ
เป็นชายนิรนามก็ขึ้นโรงพักที่มาบตาพุธไปแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดี
กับนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชธ

ในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ขณะแถลงข่าวเรื่องโควิด สิบเก้า ที่ศาลากลางจังหวัดระยอง

ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองอาศัยอำนาจผู้กำกับบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
เขตพื้นที่จังหวัดระยองกำหนดให้
ผู้ที่ไม่ใส่หน้ากากในที่สาธารณะจะต้องถูกปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
โดยชายคนดังกล่าวได้นำภาพถ่ายของนายสุรศักดิ์นะ
มีเอาภาพถ่ายไปด้วยตอนที่ไม่ใส่แมสแถลงข่าวเนี่ย

ด้านนายสุรศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองบอกกับทีมข่าวเลยนะคะ
ว่าพร้อมจะให้ตำรวจมาสอบปากคำ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ใส่หน้ากากมาโดยตลอด
เป็นหน้ากากผ้าที่มีอยู่ด้วยกันเนี่ยห้าอัน

หลังจากใส่แล้วก็จะไปซักไปทำความสะอาดอย่างถูกวิธี
โดยประกาศที่ออกไปนั้นเพื่อให้ประชาชนใส่หน้ากาก
ช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ

แจ้งเนี่ยก็ยังไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมดนะครับแต่ก็คิดว่า คง เป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือว่าก็ยังไม่ทราบเจตนาของผู้แจ้ง นะครับ
แต่ถ้าเผื่อเจ้าที่ตำรวจมาสอบก็จะได้ให้ข้อเท็จจริง
ซึ่งก็เรียนทุกท่านทราบนะครับว่า
ทุกครั้งที่ออกมา อยู่ในที่สาธารณะเนี่ย
ผมก็สวมหน้ากากอนามัย
จากผ้า ทุกครั้งนะครับ
ท่านผู้ว่ายังชี้แจงอีกนะคะว่า
ภาพที่ชายนิรนามนำมาเป็นหลักฐานแจ้งจับ
เป็นภาพเก่าที่ถ่ายเอาไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม
ส่วนคำสั่งให้ใส่หน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์
เพิ่งจะมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมานี้เอง
อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่านะคะ